มีข่าวดีสำหรับผู้ที่ได้รับการเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อย
ก็สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ได้รับการเข้ารับสิทธิ์ยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ทางด้านของนายพรชัยธีระเวชครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็บอกว่า
ตอนนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์และผ่านคุณสมบัติตามโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ล่าสุดยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว สิบสองล้านห้าแสนราย หรือว่า แปดสิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ จากคนที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สิบสี่ล้านห้าแสนรายครับ
และคนที่ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับก็สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง เมษายนนี้เลยพร้อมกับบัตรประชาชนครับ
ในส่วนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วแต่ว่ายังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้สำเร็จหรือว่าคนที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็รอในการอุทธรณ์อยู่
ประมาณ สอง ล้านคนก็สามารถที่จะเริ่มยื่นยืนยันตัวตนเพิ่มเติมได้นะครับที่ธนาคารกรุงไทยออมสินและก็ธกส.
ตามวันเวลาที่กำหนดพอผ่านเกณฑ์ปุ๊บก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ตามห่วงเวลาที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ
ย้ำว่าผู้ผ่านเกณฑ์ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะครับหรือว่าสมาร์ทการ์ดในการยืนยันตัวตนที่ผูกกับบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารต่างๆ
เนื่องจากว่าการผูกบัญชีพร้อมเพย์ล่วงหน้าก็ทำให้ได้รับสิทธิ์ต่างๆสะดวกในการรับสิทธิสวัสดิการต่างๆนะครับ
หากภาครัฐมีสิทธิสวัสดิการเพิ่มเติมแล้วก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีได้โดยตรงแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ